มาดูเหตุการณ์เขยโหดยิงพ่อตาแม่ยายกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ผู้ชายวัยสี่สิบห้าปีเคยแต่งงานกับผู้หญิงวัยยี่สิบสามปี
แต่เลิกรากันไปแล้วหย่ากันไปแล้วปีนึง

วันนั้นมารับลูกไปเที่ยวแล้วพาลูกกลับมาส่ง
กลับมาไม่เจออดีตภรรยาแต่เจอพ่อตากับแม่ยาย

วายถามว่าอดีตภรรยาหายไปไหน
พ่อตาก็ออกมาบอกถ้าจะมาโวยแบบนี้กลับไปเลย

ควักปืนมายิงพ่อตาแบบจ่อยิงห้านัดนะคะ
แล้วก็ยิงแม่ยายด้วยสุดท้ายเนี่ยแม่ยายเจ็บพ่อตาตายนะคะ
ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจสภศรีบรรพฤษ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันตายค่ะ

มาถึงเนี่ยเจอกองเลือดกองใหญ่ที่หน้าบ้านก่อนเลย

อาสากู้ภัยศรีบรรพฤษนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
คนเจ็บเนี่ยพ่อตาก็คือนายสมศักดิ์รัตนทองอายุหกสิบแปดปี

โดนยิงด้วยอาวุธปืนสิบเอ็ดมมเข้าไปที่หัว
หายปลาร้าหน้าอกแขนแล้วก็ขาอาการสาหัสนะคะ
ส่วนแม่ยายคือนางเตือนใจหนูจุ้ยวัยห้าสิบสองปีค่ะ
สะเก็ดกระสุนเข้าโคนขาซ้ายได้รับบาดเจ็บเย็บไปสี่เข็ม
นายสมศักดิ์สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่ห้าปลอกค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุหนีไปแล้วนะคะคือนายพีรพัฒน์วรศรีหรือว่านายพิษ

ทะเบียนกไก่จจเก้าเก้าแปดเจ็ดพัทธลุงหลบหนีไป
นี่คือหน้าตาของนายพีรพัฒน์วรศรีคนก่อเหตุนะคะ
นางสาวชรินรัฐลูกสาวคนกลางค่ะ
ซึ่งอยู่ที่เกิดเหตุด้วยบอกว่าคนก่อเหตุหรือว่าในพิษเนี่ย
คืออดีตน้องเขย
เพราะว่าเป็นสามีของน้องสาวที่เป็นลูกคนเล็กของบ้านค่ะ
นางสาวอุไรรัฐวัยยี่สิบสามปีซึ่งหย่ากันไปประมาณปีกว่าแล้ว
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องพอตเตอร์น้องอายุสองขวบนิดนะคะ
ก่อนเกิดเหตุก็คือนายพีรพัฒน์มารับลูกตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
แล้วก็เอาลูกมาส่งวันที่ยี่สิบสองช่วงค่ำ
พอมาถึงก็ถามหาอดีตภรรยาว่าอุไรรัฐไปไหน
แม่ยายบอกว่าไม่อยู่พีรพัฒน์ก็เลยโมโหค่ะ
เดินไปเปิดประตูห้องนอนของอดีตภรรยา
เป็นจังหวะที่พ่อตาคือนายสมศักดิ์เปิดประตูออกมาพอดี
ก็เลยมีการปะทะคารมกันตรงนั้น
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอาลูกมาส่งที่บ้านอดีตภรรยา

ควักสิบเอ็ดมอมออกมาแล้วจ่อยิงพ่อตาไปเลย

เอาน้องพอตเตอร์คือลูกชายหนีไปด้วยค่ะ
ทำไมต้องใช้คำหยาบทำไม
นี้ก็ตอนนั้นคือกำลังดูโทรศัพท์ไป

อะไรกัน ก็

ถือปืน คืออุ้มลูกมาด้วยแล้วก็ถือปืนมาด้วย

ไมต้องใช้คำหยาบทำไมต้องมา ครั้ง
ส่วนทางด้านของนางสาววันนิดาชัยอยู่นะคะพี่สาวคนโตก็พาทีมข่าวไปดูร่องรอยกระสุนค่ะ
คือเธอบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอนอนอยู่ที่ห้องนอนของเธอตรงหลังบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดก็รีบวิ่งออกมาดูแต่ว่าไม่ได้วิ่งออกมาทันทีค่ะก็แอบดูอยู่
แล้วปืนก็ลั่นขึ้นมาอีกห้านัดเธอบอกตอนนั้นหูอื้อไปหมดเลยนะคะ
ที่บ้านเนี่ยโอ้โหประตูกระจกหน้าบ้านก็เป็นรู
ขอบประตูทางเข้าหลังบ้านก็มีรูกระสุนเต็มไปหมดเลยค่ะ
จังหวะที่วิ่งออกมาเนี่ยเธอบอกเธอเห็นพ่อนอนจมกองเลือดแล้ว
ส่วนแม่ยังไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าตัวเองก็โดนเศษกระสุนบาดเจ็บเหมือนกัน ก็คือได้ยินเสียงปืนมาใช่ไหมได้ยินแล้วก็เปิดประตูมาแล้วก็เดินมานี่แล้วก็มาแบบมาเหมือน มายืนยืนอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ไม่คิดว่า กระสุนมันมาถ้าเหมือนว่ามันมาโดนตรงนี้นะโดนเต็มเต็มเหมือนกัน
เพราะว่าด้วยด้วยความที่แบบตกใจว่าเป็นอะไรกันแต่รู้ว่ามีเขายิงปืนกันแต่ก็คือ ล่าสุดนะคะทางครอบครัวก็นำร่างของนายสมศักดิ์ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดชุมพรแล้วค่ะ
ซึ่งครอบครัวก็คือภรรยาแล้วก็นางสาวอุไรรัฐลูกคนสุดท้อง
ซึ่งก็คือเป็นอดีตภรรยาของคนก่อเหตุก็มาด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเธอพยายามประสานไปทางครอบครัวฝั่งของอดีตสามีแล้วว่าตอนนี้อยู่ไหน
จะตามตัวมามอบตัวให้ได้แต่กลายเป็นว่าฝั่งนั้นก็บอกว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยเหมือนกัน
ตอนนี้เป็นห่วงลูกมากเพราะว่าอดีตสามีเอาลูกไปด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าหนีไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้ว่าลูกตอนนี้สภาพจิตใจจะเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งตรวจสอบประวัติไปคนก่อเหตุเนี่ยไม่เคยมีคดีอาชญากรรมอะไร
แต่ว่ามีเรื่องผัวพันกับยาเสพติดนะคะ
ตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืน
แล้วก็เนี่ยค่ะคาดว่าน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ